เหตุการณ์ในวงไพ่แห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม นะฮะคือคนที่เขาออกมาโพสต์ออกมาเรียกร้องถามความเป็นธรรมให้กับตัวเขาเนี่ย ค่ะ
เขาบุกเข้าไปเอาเรื่องกับคนที่อยู่ในวงไพ่ แต่เขาบอกว่าเอ้ากลายว่าเขาถูกแจ้งความเรื่องทำร้ายร่างกาย
แล้วไอ้วงไพ่เนี่ยไม่โดนเรื่องบ่อนพนันเหรอไปดูนะฮะ

ค่ะไอ้ทำร้ายร่างกายมันชัด
นี่นี่กระชากคอเสื้อดึงขึ้นมาลากนี่ปึ้งเข้าไป

จอยก็บอกว่าเธอเป็นสาวหล่อนะ

บอกว่าเอ๊ะจอยก็โดนข้อหาเรื่องทำร้ายร่างกายทั้งที่แค่กระชากคอ
แล้ววงไพ่ตำรวจไม่จับไม่แจ้งข้อหาบ้างเหรอ
เขาเลยออกมาโพสต์นะฮะออกมาเรียกร้องถึงเรื่องนี้
เห็นตะกล้าแต่ละคนใส่อะไรไม่รู้นะคะ

ทุกผู้ชมครับอันนี้เป็นวงไพ่กลางเมืองตัวเมืองนครปฐมนะฮะ
จอยนะจอยนี่ชื่อนางสาวสุพนัทบุญประสานอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ในคลิปนี้ในกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังนี้นี่ขี่จักรยานยนต์มาแล้วตรงเข้าไปหาเจ๊แววอายุห้าสิบเก้าปี
ตะโกนถามเรื่องไปต่อว่านินทาอะไรพวกนี้กระชากเสื้อเขามีปากเสียงกันแล้ววงไพ่ก็แตกกระเจิงนะฮะช่วยกันห้าม
ก่อนที่จะเลิกราแล้วก็แยกย้ายออกไปนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสองกันยายน
แล้วก็แจ้งข้อหากับเธอทั้งที่เธอแค่ดึงคอเสื้อไม่ได้ตบตีอะไรเลย
เธอก็เอาคลิปนี้ไปให้ตำรวจดู บอกนี่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายนะแค่ดึงคอเสื้อ
แค่กระชากคอเสื้อแต่เจ๊แววไม่ยอมเคลียร์บอกจะเอาเรื่องเธอให้ถึงที่สุด
เธอยอมรับว่าหลังเกิดเรื่องเธอก็ประกาศเอาไว้นี่อันนี้คือจอยนะ
จอยบอกประกาศไว้ว่าถ้าเกิดเดี๋ยวเจอกันแน่

มีที่เล่นไพ่ไม่มีที่ไปอย่างแน่นอนไม่ใช่การกลั่นแกล้งบ่อน กรณีเนี้ยที่จอยคาใจคืออย่างเงี้ย

แต่จอยพูดจริงจอยพูดว่า

แต่วันนี้จอยพร้อมชน ในเมื่อถ้าว่าบ่อนยังเปิดได้อยู่อย่างนี้
เพราะแววยังมาเล่นไพ่อยู่ทุกวัน อ่าคือจอยก็ถามว่ากระชากคอเสื้ออย่างเงี้ย
อันนี้ทำร้ายร่างกายไหมล่ะ อืมก็ต้องดูว่าเขาได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าล่ะ
มีบาดแผลร่องรอยไหมล่ะ จอยบอกแค่กระชากคอเสื้อแต่เจ๊แววแจ้งความนะ
แต่จอยบอกเอาแล้วบ่อนนะแล้ววงไพ่ตรงนี้ ไม่ได้เล่นกินเงินหรือเปล่าพี่อุ๋ย
นั่งล้อมวงกันเล่น ในตะกล้าแอบเห็นเหมือนมีสตังค์ เออยังไงกัน
เราก็เลยไปถามเจ๊ต้อยนะฮะเจ๊ต้อยเป็นเจ้าของเจ้าของบ้าน
อ่าเจ้าของบ้านเจ้าของวงไพ่นะฮะนี่เจ๊ต้อยบอกว่าจอยเนี่ย
หลังจากเกิดเหตุมาขอคลิปเจ๊นะแล้วขู่เจ๊ว่าถ้าเกิดไม่ให้คลิปนะ
เนี่ยวันที่มีเรื่องกันเนี่ยเพราะจะเอาไปเป็นหลักฐานกับตำรวจ
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายเจ๊แววแค่กระชากคอเสื้อถ้าไม่ให้คลิป
ก็ไม่ต้องเปิดอีกต่อไปบ่อนเบิร์นอะไรพวกนี้เนี่ยอ่า
ซึ่งทางบ่อนเองความจริงก็ไม่ให้จอยเข้ามาเล่นอยู่แล้ว
นะอ่าส่วนคนที่ทำไพ่ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ว่าจอยเนี่ยวันที่มาก็เมามาแล้วเบิ้ลรถจักรยานยนต์มาก่อนเลย
ปรีเข้ามาในบ้านเนี่ยมาหาแววทุกคนก็ไม่แปลกใจ
เพราะว่าจอยเนี่ยมีปัญหากับทุกคนและประกาศไม่กลัวใคร
เธอเชื่อว่าจอยต้องการกลั่นแกล้งบ่อนพร้อมกับยืนยันว่านี่ไม่ใช่แบบบ่อนผิดกฎหมายนะ
อันนี้ขออนุญาตถูกต้องมันคือบ่อนไพ่ตองไพ่ผ่องไทยมันมีมาแต่โบราณแล้ว
ว่าหนูโดนแกล้งอะ คือตรงเนี้ยแล้วก่อนที่จะเอาพูดตรงเนี้ยเขาก็พูดกับพวกหนูว่าเดี๋ยวคอยดูนะดูที่พวกมึงจะทำกินอะไร จะทำกินอะไรกันคือเหมือนกับว่าเขาสะใจเขาทำได้ผู้หญิงคนนี้นิสัยไม่ดี อ่าวันนี้ไม่เจอเจ๊แววนะฮะ นี่นี่เห็นไหมอ่าคือ ค่ะ
มีเอกสารมาให้ดู ใช่เจ๊ต้อยก็ยืนยัน
บอกว่ามันก็เป็น ประเภทของ การพนันประเภทขอ
ตามพรบการพนันคือขออนุญาตขออนุญาตเล่นได้นะ
เหมือนวัวชนไก่ชนอันนี้ไพ่ผ่องไทยไพ่ตองนะฮะ
เราก็ถามประหลัดอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ
ท่านประหลัดอำเภอนายสืบสกุลอุดมกิจนะครับ
บอกว่าตั้งแต่ปีสองห้าหกสามที่ผ่านมากระทรวงมหาดไทยแล้วก็ฝ่ายปกครองเนี่ย
ประกาศให้หยุดเล่นการพนันทุกชนิดเพื่อป้องกันโควิด
แต่มันมีที่ยกเว้นอย่างเช่นไพ่ผ่องไทยเนี่ย
เป็นการพนันประเภทขอตามพรบการพนันเล่นได้โดยต้องขออนุญาต
ซึ่งการอนุญาตเนี่ยจะให้ใบอนุญาตที่มีอายุแค่ครั้งละหนึ่งวัน
เพราะฉะนั้นจอยก็ต้องไปเคลียร์กับเจ๊แววเรื่องทำร้ายร่างกายกันอีกทีนึง นะคะ